มาดูตลอดข่าวในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
และอย่าลืมส่งข้อความกันมาด้วยทั้งไลน์และเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว
อยากทิ้งอะไรไว้ในปีเก่าเพื่อรอต้อนรับปีใหม่
แต่ว่าอยากเสริมพิกัดตัวเองให้มันมีความเห็งความปังยิ่งขึ้น
งั้นไปเสริมดวงเสริมโชคชะตาต้องตามหมอไก่ไปเลย
ในช่วงพิกัดเฮงนะฮะหมอไก่จะพาไปขอโชคขอลาบกับแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่วัดทัพกระดานแล้วมีทีเด็ดให้ดูช่วงท้ายด้วย
ติดตามกันเลยในช่วงของพิกัดเฮง
วันนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่วัดทัพกระดานค่ะ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคะวัดนี้ค่ะคลาคล่างไปด้วยผู้คนมากมายนะคะ
ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณของบุคคลอันเป็นที่รักคนหนึ่งค่ะ
และบุคคลที่หมอไก่พูดถึงนี้ค่ะก็คือแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
มีเรื่องเล่ากันมานะคะว่ามีผู้คนค่ะมาขอพรกับหุ่นหรือว่ารูปหมุนของแม่พึ่งค่ะ
ขอแล้วก็ได้สมอย่างใจปรารถนาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับเกียรติจากพี่เคค่ะ
พี่เคนะคะจะมาเล่าค่ะเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นที่สองของแม่พึ่งนี้ค่ะ

อยากจะทราบอะค่ะว่าหุ่นที่สองเนี่ยใครเป็นผู้สร้างอะคะเนี่ย
คุณยุ้ยญาติเยอะสาเหตุที่สร้างหุ่นที่สองขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าคันที่คุณยุ้ยเนี่ยยังอยู่กับแม่พึ่งพุ่มพวงสมัยที่แม่พึ่งยังมีชีวิตอยู่
เมื่อแม่พึ่งได้เสียชีวิตไปเนี่ยคุณยุ้ยเนี่ยก็แสดงความกตัญญูกตเวที
เรียกว่าเปรียบเสมือนแม่เลยคุณยุ้ยเนี่ยนับถือแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยเหมือนแม่ของเขาเลย
เขาก็เลยแสดงความกระตันอยู่กระตะเวทีด้วยการสร้างหุ่นที่สองเพื่อแสดงความกตัญญู
ว่าเคารพครูบาอาจารย์เคารพแม่ของเขาเพื่ออยู่ในใจของเขาตลอดไป

หุ่นที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการกระตันยูนะ
คนที่มาขอเกี่ยวกับเรื่องโชคบริเวณนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมีอยู่เย็นเป็นสุขอะไรสักแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่
เราได้ยินว่าคุณยุ้ยอะค่ะไม่ได้สร้างแค่หุ่นเดียวใช่ไหมคะพี่
ครับผม คุณยุ้ยยังสร้างหุ่นอีกหนึ่งหุ่นนะครับ คือหุ่น ที่สี่คือจะอยู่บริเวณด้านในนะครับ ครับอ่า ค่ะ อ๋อค่ะนำ

อยู่ใกล้ๆกันเลยใช่ไหมคะ อยู่ใกล้
บริเวณด้านด้านในเนี่ยก็คือที่ที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับ

คุณยุ้ยญาติเยอะเป็นผู้สร้างมีความตั้งใจจะสร้างให้เหมือนสมัยที่แม่ผึ้งยังอยู่ในบริเวณลานคอนเสิร์ต
เราจะเห็นว่าอาจจะจัดลักษณะเหมือนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเลย จะเป็นคนที่ค่อนข้างสง่างาม
คุณยุ้ยก็ตั้งใจที่จะทำให้หุ่นนี้เป็นหุ่นที่เหมือนมีมีชีวิต
พี่คะแล้วมีที่มาไหมคะว่าทำไมถึงต้องมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการปลดหนี้ที่หุ่นที่สี่เนี้ยค่ะ
เขาก็เล่าให้เราฟังอย่างเงี้ยนะฮะว่าเออเขาเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อนถ้าแม่พึ่งมีบารมีจริงมีปาฏิหาริย์จริง
ขอให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จขอให้เขาเนี่ยปลดหนี้ขอให้เขาเนี่ยมีเงินปรากฏว่าหุ่นเนี้ย ทำให้คนต้องบอกว่าที่มาจุดธูปและขอพรบริเวณนี้ประสบความสำเร็จจึงได้ขนานนามว่าหุ่นปลดหนี้ ค่ะค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีหุ่นที่น่าสนใจอีกนะคะเดี๋ยวไก่กับพี่เคค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะไปเลยค่ะพี่เคไปค่ะไปค่ะ
ก่อนที่เรานะคะจะไปหุ่นอื่นค่ะนี่ต้องแวะจุดนี้เลยนะคะเพราะว่าจุดนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อของแม่ผึ้งเลยนะคะเพราะว่าแผ่นเสียงนี้ค่ะมีที่มานะคะเพราะว่าในสมัยก่อนค่ะเคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดค่ะ ไฟไหม้ตลาดเผาผ่านทุกสิ่งเลยนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะไม่ถูกเผานั่นก็คือแผ่นเสียงแผ่นนี้ค่ะซึ่งแผ่นเสียงแผ่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องเหลือเชื่อ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับทางพี่เคนะคะ ก็คือได้ข้อมูลมาตรงกันเลยค่ะว่า เวลาที่เรานะคะมาขอพรกับหุ่นนี้ค่ะเขาจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ ๆนะคะ เช่น เรื่องของธุรกิจการค้านะคะ หรือว่าเรื่องของการขายที่ดินค่ะ แล้วเขาจะมีการแก้บนด้วยทองคำ นี่เป็นทองคำแท้ๆเลยนะคะ และคุณผู้ชมคะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ที่วัดทับกระดาน
แห่งนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวัดนี้ค่ะถ้าไม่ได้ไปก็เหมือนกับมาไม่ถึงวัดทับกระดานแห่งนี้นะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ในหุ่นเนี่ยจะมีอัฐิของแม่ผึ้งอยู่ด้วย ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับแม่ผึ้งอะพี่เคเคยมีประสบการณ์ตรง
ตัวผมเองเคยจุดธูปแล้วบอกว่าแม่พึ่งครับลูกใกล้จะเปิดเทอมแล้วต้องจ่ายค่าเทอมลูกก็จุดธูปนะฮะเสี่ยงดวง

พอพูดแล้วอยากจะไหว้เลย ครับผมเชิญได้เลยครับ
มาขอพรกันทั้งทีนะคะก็ต้องมาขอโชคขอลาบจากแม่พึ่งกันสักหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหมอไก่จะทำการล้วงหายเสี่ยงโชคนะคะคุณผู้ชม